คุณผู้ชมคะมาเก็บตกคนดวงเฮงกันต่อเลยดีกว่านะ
เมื่อวานนี้ประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และต้องบอกว่าเฮงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะพี่จ๋า
ใครคะ สำหรับพี่เอ๋คนเล่นของ สองพันสิบเก้า หรือว่าพี่เอ๋เชิญยิ้ม
มาอีกแล้ว อีกแล้วคุณฟาดไปอีกปังปังสี่งวดติดเข้าไปแล้วนะคะ
เลขหน้านี่ งวดล่าสุดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้มีทั้ง
รางวัลเลขหน้าสามตัวสิบสองใบ รางวัลเลขท้ายสองตัวอีกหกใบ
ได้ค่าขนมกรุบกริบหกหมื่นบาทนะคุณ
ค่าขนมเลยนั่นน่ะใช่ค่าอาหารดิฉันเลยอะ
นั่นแหละแล้วหากย้อนไปดูก่อนวันเสี่ยงโชคแค่ไม่กี่วัน
พี่เอ๋เขาก็เพิ่งจะไปทำบุญใหญ่นะคะ
ทำบุญบ่อยขนาดนี้อาจจะเป็นที่มาของความเฮงก็ได้นะ
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่แจ๊กกะรีนของเรานะคะ

จะไปล้วงลึกว่าเนี่ยงวดหน้าจะมีเลขเด็ดอะไรบ้าง

สำหรับคนวงการบันเทิงที่ดวงเห็ง
เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้า

คนนี้นะเปลี่ยนชื่อมาแล้วก็ปังแล้วก็เห็ง

คือทุกครั้งที่พี่อิมเขาถูกรางวัล

ไปสร้างพระบ้างสร้างวัดบ้างอะไรต่าง

งวดนี้โดนอีกแล้วจ้าเจ้าแม่
ตอนนี้ต้องเรียกเจ้าแม่เฟี้ยวฟ้าวนะ
หลายคนเข้าไปตามบางคนก็ถูกบ้างบางคนก็ไม่ถูกบ้าง

ใช่คนในวงการบันเทิงของเราดวงเฮงหลายคนนะ
ถูกต้องยังไงก็ยินดีด้วยนะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ดวงดีกันด้วยนะจ๊ะ